วนเข้ามาที่ฝ่ายปกครองเข้าไปบุกอะ

แล้วผมบอกว่าห้าเสือน่าจะโดน

อ่าทำไมทำไมทำไมทำไมเดี๋ยวมาดู

นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ
ไปตรวจสอบสถานบันเทิงชื่อดังย่าน
ถนนหาทัยราชตะบนลาดสวายอำเภอลำลูกกานะครับ
แล้วไปจับนะนักท่องเที่ยวนะ
นักเที่ยวมีสารเสพติด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนน่ะ
เจอของกลางยาเสพติดเจออะไรบ้างอะ
ยาบ้าเจอไอซ์เคตามีนแฮปปี้วอเตอร์
อยู่ตรงไหนเกลือนพื้นเลยนะครับ
ส่วนกาดของผับก็พกปืนแล้วก็แบล็งกัน
โอ้นะฮะกำลังเป็นข่าวเลยแบล็งกัน

ก็เลยแยกแจ้งข้อหานักเที่ยวก็โดนไอ้นี่ไป
คดีเสพยากาดของผับก็โดนพรบปืน

ในคดีเปิดสถานบันเทิงโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็สนับสนุนให้เยาวชนมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
นะฮะเดี๋ยวแต่ไม่รู้จะโดนแจ้งเพิ่มหรือเปล่านะ

ช่วงตีสองครับตีสอง ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา
นั่นแหละครับที่เกิดเหตุจนกระทั่งเมื่อวานหกโมงเย็น
โมงเย็นพลตำรวจตรีจิลสันแก้วแสงเอก
ตอนนี้ท่านรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ท่านไปตรวจสอบเนี่ยสถานบันเทิงเนี่ยเมมเนี่ยเมมเมมนะ
แล้วก็สั่งการให้ตำรวจขออภัยตำรวจพิสูจน์หลักฐานภาคหนึ่ง

อะไรมันหลงเหลืออยู่บ้างเพียบครับท่านนี่เพียบครับท่าน
คือยังเจอยาเสพติดอีกหลายชนิดตกอยู่ซุก อยู่ในร้านอีกหลายจุดเลยดอม อืม
ก็เลยสั่งให้สี่เสือเอ้าทำไมอะท่านทำไมสี่
ทำไมไม่ห้า เออเออทำไมทำไม ทำไมหาย
จึงสั่งให้สี่เสือลงพักในฐานะเจ้าของท้องที่
ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และตั้งกรรมการสืบสวนข้อที่จริงประกอบด้วยหนึ่ง
พันธุ์ตำรวจเอกวงกฎสุวรรณวัฒน์ ผู้กำกับการตำรวจภูธรคูคตสอง
พันตำรวจโทจิรพัฒน์ศรีเดชรองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันปราบปราม
พันธุ์ตำรวจโทรุ่งเรืองบุญอ่อนนิ่มอภิสกุล
สารวัตรป้องกันปราบปราม
สารวัตรสืบสวน ส่วนรองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนน่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมดอมน้ำแข็ง ทำไมฮะ
แม่คนเราบุญวาสนาไม่เหมือนกัน
ท่านลาราชการวันนั้นพอดีครับลองฟังดูฮะ ก็จะมีการสั่งการให้ไปช่วยราชการที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับหลังจากนั้นก็จะทำการสืบสวนข้อเท็จจริง ทั้งหมดห้านายเลยหรือว่าครับหรือว่ายังไงครับพี่
แม่ รองผู้กำกับสืบด้วยนะ ลาได้จังหวะ

อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับของกลางที่ตรวจพบ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
หนึ่งให้ชุดสืบสวนคดียาเสพติดคุณไปขยายผล
ไปขยายผลไอ้ถึงคนขาย

และหากพบว่าเมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหม
ที่เบิร์ตเล่าบอกว่าจากข้อมูลข่าว
จะมีการขายกันในร้าน ค่ำไปเสพในห้องน้ำ
ดึกหน่อยจะไปเดินห้องน้ำทำไมก็เสพมันบนโต๊ะนี่แหละ

เจ้าของสถานบันเทิงที่เมื่อกี้โดนไป
เรื่องไม่มีใบอนุญาตนู่นนี่นั่นนะนะ
อาจจะโดนอันนี้อันนี้น่าจะอ่วมครับ
แล้วร้านนี้เขามีชื่อเรียกกันนะ

อ๋อเหรอ อ๋อ เออคือนักท่องเที่ยวจะรู้กันว่า
ถ้าไปนี่ไม่ต้องพกยาไปที่ร้านมีขาย